อยากเชิญชวนคุณผู้ชมไปดูคลิปปริศนาพร้อมกัน

กิจกรรมที่ทำบนรถตุ๊กเนี่ยมันคืออะไร
แต่ชาวเน็ตเขาตั้งข้อสงสัยว่า

โอ้ลักษณะท่าทางมันก็คล้าย
ใช่ใครยังไม่ได้ดูเชิญไปดูกันค่ะ
โอ้ลักษณะท่าทางมันก็คล้าย
นี่ไม่ใส่เกงในเลยเหรอ?
นี่ค่ะคุณผู้ชมเห็นไหมอะ

แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ได้ไปดูในสื่อโซเชียลเนี่ย
คุณก็สามารถกดดูซ้ำย้ำได้
คือก็จะเห็นพฤติกรรมค่อนข้างที่จะละเอียดมากกว่านี้

มาโพสต์เนี่ยเขาโพสต์พร้อมกับแคปชั่นที่ระบุว่า
เกิดมาเพิ่งเคยเจอเขาทำอะไรกันบนรถสามล้อ
มิติใหม่แห่งการจุดจุดจุดก็หนูจุดจุดจุดนี่คะอ่า
นี่คุณผู้ชมเมื่อสักครู่เป็นคลิปแรกนะคะ
มีผู้โดยสารบนรถตุ๊กนั่งข้างหลังทั้งหมดห้าคน

แต่จุดที่ชาวเน็ตโฟกัสอย่างที่บอกไป
คือผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยเขานั่งอยู่บนตักผู้ชาย
คล้ายกับว่าไม่สวมกางเกงชั้นในด้วย

ขยมอันนี้ฉันไม่แน่ใจว่าขยมด้วยน้ำหนักของตัวเอง
หรือเป็นเพราะรถตุ๊กก็เลยทำให้โยกและขยม
เพราะว่าเวลารถตุ๊กเวลาเรานั่งเขาก็จะเข้าออกเร็วเหมือนกันนะ

ส่วนคลิปที่สองค่ะคนถ่ายเนี่ยก็

ตามไปเลยค่ะขี่รถมอเตอร์ไซค์ตามรถตุ๊ก

ตามไปจนถึงช่วงสี่แยก
แล้วก็เห็นว่าผู้หญิงนั่งอยู่บนตักผู้ชาย

เพราะอะไรเพราะเขาสังเกต

คนถ่ายก็เลยถามว่าหูนี่ไม่ใส่กางเกงในกันเลยเหรอ
เนี่ยหลังจากที่คลิปนี้เผยแพร่ออกไปนะคะ
ก็ถูกวิจารณ์เยอะเหมือนกันนะ
เพราะต้องยอมรับเลยค่ะว่าบ้านเราเป็นเมืองพุทธเนาะ
ลักษณะการกระทำแบบนี้มันไม่เหมาะสมจริงค่ะ
เรานำเสนอข่าวให้ดูไว้
ดูไว้นะคะแต่อย่าเอาเยี่ยงอย่างนะคะ